ดูเรื่องนี้ดีกว่าค่ะเรื่องนี้เขาพูดกันว่านี่น่าจะเป็นขาใหญ่
ขาใหญ่นะไม่ใช่ขาไก่เออขาใหญ่เมืองปราจีน
เกิดเหตุกันว่าคือเหมือนกับมีคู่กรณีสองฝ่าย
เขาไปมีเรื่องฟ้องร้องกันในศาลเกี่ยวกับเรื่องของการหมินประมาท
แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นลูกของนายกอบต.
แล้วคุณผู้ชมคะหลังออกจากศาลมันมีเรื่องของการเอาปืนไปขู่
อันนี้หลังออกจากศาลเลยนะขับรถออกมาติดแยกไฟแดง

บอกว่าเป็นลูกชายของนายกอบตนะคะหัวว่าที่จังหวัดปราจีนบุรีอยู่ในรถคันนั้นด้วย
ผู้เสียหายเขาเล่าแบบนี้วันเกิดเหตุจริงเพิ่งออกมาจากศาลเองนะ
แล้วก็เลยทำการฟ้องในอู๋เพราะในอู๋เนี่ยไปหาว่าตัวเขาคบชู้
ทีนี้สารพิจารณาแล้วบอกว่าให้ในเต้ถอนฟ้องซะ
แล้วหลังคดีจบแต่เรื่องมันไม่จบไงคุณก็ตามคลิปที่เห็น
ทีนี้ก็มีการตรวจสอบนะคะไปเจอว่าประวัติของในเต้ไม่ธรรมดา
ตอนเดือนสิงหาคมปีหกสามเขาเคยมีการไลฟ์บังคับให้ผู้หญิงคนนึงเนี่ย
ท้องอยู่ก้มกราบเท้าเขามาแล้วตอนนั้นกลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
นี่แหละเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าเพราะผู้หญิงไปโพสต์
ด่าพ่อด่าแม่และครอบครัวของเขาแล้วเป็นลักษณะไปโกงแชร์มา
อะไรลักษณะเนี้ยนะคะแล้วสุดท้ายเจ้าตัวเนี่ยออกมาร้องห่มร้องไห้ขอโทษไปทีนึงแล้วนะ
ขอโอกาสจากสังคมจนกระทั่งนี่แหละค่ะกลายเป็นว่ามาเกิดเหตุตอนพฤษภาคมปีหกสี่อีก
ในเต้พาพวกไปดักรุมทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางยุภารัตน์
พอไปถึงที่โรงงานเขาบอกว่ามีการกระชากคอแฟนของนายยุภารัตน์เนี่ยนะคะ
เออออกไปแล้วย้อนกลับมาใช้มือตบหน้านางยุภารัตน์
ก่อนที่จะเกิดอาการชุลมุนเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูดิ
ตบหน้าแล้วไปทำร้ายเขานี่นี่ คนเยอะแยะเลย เคยเป็นข่าวไปแล้วล่ะ
เป็นข่าวดังเลยอันนี้เนี่ยตอนพฤษภาคมนี่เองนะคะ
ปีที่แล้วตอนนั้นหลายคนเข้ามาพยายามห้าม
ในเต้มีพักพวกมาด้วยอีกหลายคนนะคุณเห็นไหมเหตุการณ์
อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ อะเราก็เอามาให้ดูอืม ครับ